ใช่ครับพาไปที่อ่างทองคุณผู้ชมเคยเห็นค้างคาวแม่ไก่กันหรือเปล่า

น้องปัจจุบันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เห็นบ่อยนะฮะ
เกาะอยู่ต้นไม้หลังโบสถ์วัดแห่งหนึ่งมานานกว่าร้อยปีแล้ว

โอ้โห นี่เกาะกันกลางวันแสกแบบปกติค้างคาวนี่เขาไม่ชอบแสงแดดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเกาะอยู่อย่างนี้ฮะดูสิครับเยอะนะคือต้องบอกว่ามันเป็นหมื่นตัวครับ
ห้อยหัวเกาะอยู่ที่ต้นไม้หลังโบสถ์ของวัดจันทรารามหรือวัดบ้านช้างตำบลโคกพุษาอำเภอโพทองที่อ่างทอง
อันนี้วัดเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี พระครูสังฆรักษ์พรชัยชวโนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสบอกว่า
ค้างคาวแม่ไก่เนี่ยอาศัยอยู่ต้นไม้ที่วัดเนี่ยนานหลายชั่วอายุคน
ชาวบ้านเขาชินตาหมดแล้วแม้จะมีจำนวนมากแต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเลยนะ
กลางวันมันจะเกาะนอนแบบนี้อันนี้คือนอนนะกลางวันจะเกาะนอน
ส่วนกลางคืนก็จะตื่นบินออกไปหากินชาวบ้านก็เก็บขี้ค้างคาวเอาไปทำปุ๋ยด้วย มีประโยชน์
เอาขี้ค้างคาวไปทำปุ๋ยนะทางวัดก็จะอนุรักษ์เอาไว้แบบนี้ตลอดไปไม่ไล่ไม่ทำอะไรนะครับ
ทางนี้ข้างคาวแม่ไก่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ลักษณะจะเหมือนค้างข่าวทั่วไปแต่ตัวใหญ่กว่าใหญ่มาก

มีขนที่ท้องหลังก็จะมีสีน้ำตาลทอง
น่าจะเป็นค้างคาวพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่มวลค้างคาวเลยล่ะ
ปลายหูก็แหลมหน่อยพอกลางปีกวัดความยาวได้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซน
ยาวมากน้ำหนักตัวหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบกรัมกินพืชเป็นอาหารนะครับ
คือเขามีเรื่องเล่าต่อกันบอกว่าเดิมเนี่ยค้างคาวแม่ไก่อยู่ในถ้ำ
แต่พอทางวัดอันเชิญหลวงปู่เพชรมาประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถนี้
ค้างคาวแม่ไก่อบพยพจากถ้ำออกมาข้างนอกเพื่อเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเพชร

ตามมาเป็นลูกศิษย์เลยมาอยู่ที่ต้นไม้นี้ไม่กลับเข้าถ้ำเลย
และเกาะต้นไม้นี้มานานเป็นร้อยปีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา

มันก็มีตายล้มหายตายจากไปไงแต่เขาก็นับนับกันเป็นร้อยปีเพราะว่า

มันหลายชั่วอายุคนคือปู่ย่าตายายก็เล่ามาก็เห็นมานานแล้วไง
คือต้องบอกว่าแปลกจริงเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าค้างคาวเนี่ยเขาจะไวต่อแสงมาก
ถ้ายังมีแสงอยู่เขาจะไม่ออกจากถ้ำมาหากินเลย
เพราะว่าตาเขาถูกสร้างมาเพื่อหากินตอนกลางคืน
ถ้าเจอแสงเนี่ยเผลอประสาทตามันเสียเลย
แต่อันนี้แปลกจริงกลางวันแสกก็ยังห้อยต่อง
บอกว่าเป็นเพราะว่าหลวงพ่อเพชรทำให้ข้างข่าวออกมาอยู่ข้างนอกตามมาเป็นลูกศิษย์นะครับ